ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมขังนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงสำรวจพื้นที่ตำบลโผงเพง
อำเภอป่าโมกที่จังหวัดอ่างทอง
เพราะว่ามีบ้านเรือนยังจมอยู่ใต้น้ำเกือบยี่สิบหลังคาเรือน
เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเหมือนกับเป็นแอ่งกระทะนะคะ
ก็เลยถูกบดบังจากพื้นที่ที่อยู่สูงกว่า

ติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ
บ้านเกือบ ยี่สิบ หลังคาเรือนในพื้นที่หมู่ เจ็ด
ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
จมอยู่ใต้น้ำมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
แต่ชาวบ้านหลายคนยังอาศัยอยู่ภายในบ้าน

เนื่องจากบริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่สูง
จึงทำให้มองไม่เห็นพื้นที่ดังกล่าว

น้ำท่วมครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดในรอบหนึ่งปี
ซึ่งมีปริมาณน้ำสูงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา

แต่เธอต้องทนอาศัยอยู่ภายในบ้านมาแล้วสี่วัน
เพราะเต็นต์ที่ได้รับจากอบตมีรอยรั่ว

ขณะที่นางชะลัดพรสง่าบอกว่า
ไม่สามารถอาศัยอยู่ภายในบ้านได้
เนื่องจากพื้นบ้านถูกน้ำท่วมสูง
จึงออกมาอาศัยอยู่ภายในเต็นต์ริมถนน

เธอก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้

เธอต้องตัดสินใจปล่อยให้ลอยน้ำไป
ยายขึ้นมาตั้งกับน้ำแจกพื้น

แล้วตอนนี้น้ำเป็นไงบ้างของคุณยาย

อืมขนของขึ้นมาทันไหมคะ

มันท่วมอย่างนี้ประจำ
ก็ยังขนขึ้นไปหมดนะของยายอะ

อยู่อย่างนี้ทุกปีท่วมมาก็อยู่อย่างนี้ทุกปีน่ะ

เนี่ยยกทุกปี
ยกทุกปีเลยมาก็อย่างนี้เนี่ย
เมื่อปีกายท่วมเหลือกระดายสองแท่น

จ้าข้าวมันไม้

สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพงยอมรับ
ว่าบ้านเรือนตรงบริเวณนี้ถูกน้ำท่วมก่อนพื้นที่อื่น
เนื่องจากอยู่ติดกับคลองโผงเพง
อีกทั้งยังไม่มีเขื่อนป้องกันน้ำท่วม
ขณะที่บริเวณใกล้กันแม้จะมีเขื่อน

ส่งผลให้น้ำไหลทะลักเข้ามา
ชาวบ้านจึงต้องนำกระสอบทรายมาวางเอาไว้
เพราะหากไม่ป้องกันแล้วจะมีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย

ถ้าเราไม่บล็อกเราปล่อยมันเข้ามา
ประมาณเจ็ดแปดร้อยหลังคาเรือนเนี่ยเดือดร้อนหมดเลย
ต้องการงบของส่วนระดับชาติเนี่ยมาซ่อมเขื่อนตัวนี้
ไม่ให้น้ำมันรั่ว เพราะว่าถ้าว่าถ้าไม่ซ่อมเนี่ย
มันก็จะรั่วทุกปีมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี
แล้วปีต่อไปเราจะเอาอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
แม้ชาวบ้านจะรู้สึกเคยชินและสามารถปรับตัวได้
แต่หากพวกเขามีทางเลือกก็จะย้ายออกไป

หาวิธีป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวร
สิรินทิพย์ ครีบเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน